สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อร่างพรบงบประมาณผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้ววันนี้
ประชาชนก็มีความหวังขึ้นครับ หวังว่าเมื่อพรบงบประมาณผ่านสภา
งบประมาณก็จะนำมาใช้ ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจ
ที่อั้นกันมานานตอนนี้พอเม็ดเงินออกมาเราก็คาดหวังว่า
ก็จะนำไปสู่ในทางปฏิบัติ เราคาดหวังว่าเศรษฐกิจปีหกสามมันจะไม่แย่อย่างที่พูดพูดกัน
การตั้งข้อสังเกตของเรื่องพรบงบประมาณก็คือพรบงบประมาณปีนี้ ช้าไปครับ
ช้าไปหลายเดือนปกติแล้วเริ่มใช้ได้หนึ่งมกราอะหนึ่งตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
นี่กว่าจะเริ่มใช้ได้ก็ตีซะว่ากุมภาช้าไปสี่เดือน
แต่ว่าการช้าไปสี่เดือน ก็มีผลดีไปอย่างหนึ่งครับ
ก็คือว่าพรบงบประมาณฉบับใหม่ปีหกสามเนี่ย
พอไปถึงเดือนตุลาตุลาหกสามก็เริ่มใช้งบประมาณปีหกสี่
ก็แปลว่าเม็ดเงินของพรบงบประมาณปีหกสามเนี่ย ได้ใช้ในช่วงเวลาแปดเดือน
อ้าวพอมาถึงตุลาพรบงบประมาณปีหกสี่จะมาอีกแล้ว
มันจะมีพรบแปดเดือนกับพรบที่ใช้สิบสองเดือนควบกัน
เดือนในวงเงินงบประมาณสองปี
อ้าวอันนี้ก็จะทำให้เม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นในทางปฏิบัติ
พูดง่ายก็เหมือนกับว่าเงินเดือนออกช้าไปหน่อยหนึ่ง

เราได้ใช้เงินเดือนอยู่ไม่กี่วันสิ้นเดือนอีกแล้ว
อันนี้ก็ก็จะทำให้เม็ดเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมากขึ้นหน่อย
ถ้ามองในแง่มองในแง่ดีนะครับ
อันที่สองข้อสังเกตก็คือว่า
การอภิปรายพรบงบประมาณปีนี้สภาเรียบร้อยดีครับ
ถึงขั้นจะดูเดือดเลือดพลาดไม่มี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
แต่ว่าเสียดายเวลาหน่อยเดียวแม่
ใช้เวลาที่จริงตั้งสองวันสามวันเนี่ย
มันยังมีการอภิปรายแบบ แบบเหมือนวาระรับหลักการ
เช่นเวลาพูดเรื่องการศึกษาพูดเรื่องความมั่นคงพูดเรื่อง
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินพูดเรื่องอะไรต่ออะไรต่าง
ก็จะหยิบยกพูดในปัญหาในภาพกว้าง
จริงวาระสองเนี่ยเขาให้พูดว่า
ที่ท่านต้องการจะปรับลดเนี่ย เหตุผลเพราะอะไร
ทางกรรมธิการจะได้อธิบายได้ว่าอ๋อมันลดไม่ได้แล้วเพราะอะไร
ก็จะได้ถกเถียงกันตรงนั้นแต่นี่พอไปอภิปรายในภาพกว้าง
เรื่องการศึกษาเรื่องการเกษตรเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็เสียเวลายืดเยื้อไปเยอะ แล้วทำให้การฟังการอภิปรายเนี่ยน่าเบื่อ
จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเป็นบทเรียนว่า
จะได้รู้ว่าเหตุผลของฝ่ายค้านของฝ่ายกรรมธิการกับ
เหตุผลของฝ่ายสมาชิกที่ขอแปรยติเป็นยังไง
ขอแปรยติก็หมายถึงว่าขอ ขอร่วมที่จะแสดงเหตุผลคัดค้าน
ด้วยคน เขาเรียกว่าขอแปรยติสงวนคำแปรยติก็หมายถึงกรรมธิการที่เขาอยู่ในกรรมธิการวิสามัญน่ะ
เขาเถียงในในกรรมธิการไม่ได้เขาก็สงวน สงวนที่จะมาเถียงกันใน ในสภาอีกรอบหนึ่ง
เขาเรียกว่าสงวนคำแปรยติอันนั้นก็เรียบร้อยดี
ถัดมาก็คือว่า ต่อไปนี้ นั่นก็เรื่องเรื่องพรบงบประมาณก็ถือว่าผ่านไปยกหนึ่ง
เรียบร้อยดีไม่มีปัญหา
ต่อไปของปฏิทินการเมืองที่กำลังจะเริ่มขึ้น
คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ถ้ายังไม่ได้ยื่นแล้วจะอภิปรายกันได้เมื่อไหร่
อาทิตย์หน้าหรืออย่างน้อยสองอาทิตย์ได้ยื่น
ได้ยื่นแล้วสภารับเรื่องแล้วก็จะถามไปฝ่าย
ฝ่ายรัฐบาลว่า พร้อมจะ พร้อมจะชี้แจงเมื่อไหร่
หาข้อมูลเตรียมข้อมูลได้เสร็จเมื่อไหร่
ประธานสภาจะเป็นคนนัดก็น่าจะปลายปลายกุมภาพันธ์
การอภิปรายคราวนี้สิ่งที่ต้องค่าสังเกตคืออะไร
การอภิปรายคราวนี้คอยดูเถอะจะอยู่สภาพถ้าเป็นนักมวยเนี่ย
เปราะด้วยกันทั้งคู่ ถ้าเป็นนักมวยนะ เปราะด้วยกันทั้งคู่
ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านถึงแม้ว่าจะฉายหนังตัวอย่าง
แล้วก็ปล่อยหนังตัวอย่างออกมาไหว้ครูแล้วฉายหนังตัวอย่างออกมา
แต่สภาพของฝ่ายค้านโดยเฉพาะพักเพื่อไทย ก็เป็นปัญหา
ปัญหาที่หนึ่งคือมวยหมัดหนัก เข้าสภาไม่ได้สักคนหนึ่ง
อย่างคุณเฉลิมอยู่บำรุง คุณหญิงสุดารัฐ
หรือใครต่อใครที่ว่าเป็นมวยหมัดหนักในสภาเนี่ย
คนคอยฟังเป็นไฮไลท์ของการอภิปราย
เข้าสภาไม่ได้เพราะอยู่ในบัญชีรายชื่อ
และบัญชีรายชื่อพอนับ พอคิดคะแนนกันแล้ว
ไม่ได้สักคนหนึ่งอันนั้นคือจุดที่หนึ่งจุดที่สอง
จุดที่สองก็คือแถวสองแถวสามเนี่ยอาจจะมีคนช่วย
หาข้อมูลให้ติวให้แต่ว่าเรื่องการอภิปราย
ในสภาเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่ามีข้อมูล
มีข้อมูลแน่นอย่างเดียวแล้วคนคอยฟังนะครับ
ข้อมูลแน่นก็จริงอยู่แต่ลีลา ลีลาในการอภิปราย
มันจะต้องทำให้คนติดตามด้วยนะครับ
ลีลาการอภิปรายจะต้องดูเดือดเลือดพลาด
จะต้องดูเด็ดเข้มข้นแค่ไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าลีลาของการ
ตอกย้ำของการอภิปรายอันนี้สอนกันยาก
มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวเสียเป็นส่วนใหญ่
ฉะนั้นพอมวยหมัดหนักเข้าสภาไม่ได้
แถวสองแถวสามมาทำหน้าที่แทนก็จะกล่อยไปหน่อย
อันที่สามเรื่องข้อมูล สมัยก่อนเนี่ย
ข้อมูลมันไม่หลากหลายแบบนี้ไม่มีโลกออนไลน์แบบนี้
มีเรื่องอะไรขึ้นมาก็ไม่ค่อยรู้กันหรอกครับ
ฝ่ายที่จะอภิปรายรัฐบาลเนี่ยเขาอุบไว้เปิดขึ้นมาในสภา
อภิปรายทีนึงหงายท้องตึงเลยเพราะว่าโอ้โห
คนดูบอกว่ามันมีข้อมูลขนาดนี้เชียวเหรอ ฝ่ายที่ตอบ
หาข้อมูลมาตอบไม่ทันชี้แจงไม่ได้น็อกเลยครับ
เคยเจอน็อกมาแล้วหลาย หลายคนแล้วในสภาในอดีต
แต่ว่าตอนนี้โลกออนไลน์เนี่ย
มันมีข่าวเยอะไปหมดเรื่องที่ฝ่ายค้านบอกว่า
อภิปรายเรื่องนั้นเรื่องนี้อภิปรายคนนี้เรื่องนั้นอภิปรายคนนั้นเรื่องนี้
มันกลายเป็นข้อมูลที่ อยู่ในสื่อ
อยู่ในไลน์ อยู่ในโลกออนไลน์
อยู่ในข่าวมาหมดแล้วฉะนั้นความยากของฝ่ายค้าน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ว่าไอ้ที่อุบไว้ว่าจะปล่อยหมัดเด็ด
ไม่ค่อยมีครับช่วงหลังเนี่ย
อภิปรายที่อภิปรายก็เป็นข่าวมาแล้วเพียงแต่ว่าเอามาตอกย้ำ
ในสภาอีกทีหนึ่งฉะนั้นโลกของข้อมูลข่าวสาร
ทำให้การอภิปรายไม่ซีดซาดเหมือนเก่า
ถัดมาฝ่ายรัฐบาลที่ว่าเปราะพอกัน
เพราะว่าฝ่ายรัฐบาลก็อยู่ในภาวะที่ว่า
พวกเดียวกัน แต่ก็มีคน
ในการที่จะดำเนินงานเป็นรัฐบาลด้วยกันเนี่ย
ยังมีไม่พอ ยังมีไม่พอ
มีเขานินทากันว่าพักการเมืองบางพัก
ก็ส่งข้อมูลให้พักฝ่ายค้าน
เพื่อให้เล่นงานพักการเมืองบางพัก

นายก ท่านก็ทำหน้าที่นายกได้
แต่ว่าที่จะมาทำหน้าที่ประสานเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ถึงแม้ว่าจะทำได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าสภาพของพักร่วมรัฐบาล
ที่ต่างคนต่างเดินก็ยังมีอยู่
ประเภทที่ว่าขึ้นไปบนภูดูเพื่อนถูกถล่ม

ฉะนั้นถ้าให้ประเมินการอภิปรายคราวนี้
เปราะพอกันทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
เสียงในสภาไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ว่ายังไงก็ชนะเด็ดขาดมือในสภาชนะเด็ดขาดคะแนนในสภาชนะเด็ดขาด
แต่ในทางการเมือง เขาให้ระวังคะแนนนอกสภา
คะแนนที่ประชาชนให้คะแนนนอกสภาเนี่ย
ว่าเขาฟังแล้วเขาเชื่อฝ่ายค้าน
หรือเชื่อฝ่ายรัฐบาลที่ตอบมากกว่า

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนวันเสาร์นี้